เหตุในจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นหนุ่มขับรถบรรทุกน้ำมันกากมะพร้าว
เขาจะไปเปลี่ยนน้ำมันนะคะแล้วก็เปิดฝาถังไม่ออก
ก็เลยปีนขึ้นไปกำลังจะเปิดฝาถังแต่ว่าจู่จู่เนี่ยนะคะ
ฝาถังก็เกิดระเบิดขึ้นมากระแทกใส่หน้าจนตกลงมา
เสียชีวิตเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
หลังตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายสุภจิต
อายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับรถบรรทุกสภาพศพเนี่ย
บริเวณใบหน้ามีร่องรอยบาดแผลถูกแรงกระแทก
เลือดไหลทะลักออกจากปากนอนเสียชีวิตอยู่ท้ายรถบรรทุก
น้ำมันกากมะพร้าวอะค่ะ ทีมข่าวลงไปสอบถามเจ้าของโรงงานเนี่ย
เปิดเผยว่าปกตินายสุภจิตจะทำหน้าที่ถ่ายน้ำมันตะกอนกากมะพร้าว
จากตัวถังผ่านท่อกรองไปยังบ่อพักก็ทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ
โดยหลังจากที่นายสุภจิตเนี่ยเขาขับรถน้ำมันกากมะพร้าวไปจอดในจุดถ่ายน้ำมัน
แล้วทำการต่อท่อกรองเข้ากับตัวถังเนี่ยไปยังบ่อพัก
จังหวะนั้นเนี่ยนะนายสุภจิตพยายามเปิดฝาถังน้ำมันบนตัวถังเนี่ย
ปีนขึ้นไปพยายามเปิดแต่ว่าเปิดยังไงก็เปิดไม่ออก
เขาก็เลยปีนขึ้นไปซ่อมปรากฏว่าเนี่ยแบบนี้ค่ะจู่ๆฝาถังเกิดระเบิดขึ้น
แล้วฝาถังกระแทกใส่หน้าของเขาอย่างแรงอะค่ะ แรงกระแทกเนี่ยนะ
ทำให้ตัวเขาเนี่ยพลัดตกลงมาล่วงลงไปนอนกับพื้น
แน่นิ่งไปเลยค่ะชาวบ้านช่วยกันประถมพยาบาลแต่ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้
เจ้าของโรงงานบอกว่าปกติตามขั้นตอนการถ่ายน้ำมันตะกอนกากมะพร้าวไปยังบ่อพักเนี่ย
แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเปิดฝาถังด้านบนด้วย
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากความขัดข้องส่วนไหน
หลังจากนี้จะไปตรวจสอบเรื่องของสภาพตัวถังน้ำมันระบบถ่ายน้ำมันในตัวรถ
รวมไปถึงอุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้อง
หรืออาจจะต้องแก้ไขระบบการถ่ายน้ำมันให้มีความปลอดภัยมากขึ้น
เขายืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน

ตอนนี้ก็มีการแสดงความรับผิดชอบเรื่องชีวิตความเป็นอยู่หลังจากนี้
ต่อภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
แล้วก็ช่วยทางญาติเป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีฌาปนกิจศพที่วัดสะพานอิฐอย่างเต็มที่ค่ะ ปล่อยจากในถังนั้นนะคะมาใส่บ่อพักแค่นั้นแหละค่ะ แค่นั้นก็คือพอเราเปิดวาล์ว
เปิดก๊อกมันก็จะไหลปกติค่ะมันเปิดข้างล่างก็ได้โดยปกติคือเขาก็เปิดข้างล่างก็คือมันเป็นงานที่สามารถทำคนเดียวได้ตามปกติ แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพี่เขาขึ้นไปข้างบนเราก็ไม่รู้
อนกันไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรขัดข้องหรือเปล่าหรือว่ายังไงเราไม่แน่ใจเพราะแต่โดยปกติทุกวันที่ใช้คือมันไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่อยากให้เกิด

ขณะที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ

เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสามีก็จะเป็นคนเร่งรีบในการทำงาน
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความประมาทไม่รอบคอบ
จึงเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นมาค่ะ
ก็มันก็คืออุบัติเหตุจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่แล้ว
ตัวเขาเองก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ค่ะ
ตัวเราก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น

แล้วก็ตั้งแต่เขาทำงานมาไม่เคยมีอุบัติเหตุอย่างนี้เลยค่ะ
เกี่ยวไหมว่าเขาอาจจะแบบลืมเหมือนแบบประมาทไปไหมหรือว่ายังไง

เพราะว่าแฟนเป็นคนที่แบบร้าน
แล้วก็เป็นคนที่แบบเวลาทำอะไรแบบไม่ค่อยระมัดระวัง
ทั้งเรื่องการแต่งกายทั้งการอะไรอย่างนี้
ไม่เซฟตี้ตัวเองอะค่ะตัวเขาเองอะนะคะ
คือทางตำรวจสภโคกตูมเนี่ยนะคะก็คาดว่าสาเหตุเนี่ย
อาจจะเกิดจากรถที่ติดเครื่องยนต์ระหว่างการถ่ายน้ำมัน
และทำให้เกิดความร้อนแล้วก็มีแรงดันมาก
จนฝามีแรงอัดก็เลยเกิดระเบิดขึ้น
เบื้องต้นญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ